บรืนบรืนสตาร์ทวันจันทร์กับของมันต้องมี ก็นี่ไม่หลีเอง รอบนี้ไม่ธรรมดาลีมากับสปอนเซอร์ด้วยนะ จะมาร่วมทำนายทายทักคนจริงสุดเห่งค้นทรัพย์กลับบ้านกัน ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือ สิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีเฮงขีดสุดขนทรัพย์กลับบ้านเดือนเมษายนรักหลิชอบหลิคอมเมนต์ไลค์แชร์ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
ได้ผลตอบแทนก้อนบิ๊กเกินคาด จนพาญาติสนิทมิตรสหายไปเที่ยวกันได้สบาย เข้าช่วงขาย ให้ปิกอัพอีซูซุดีแม็กพาไป
แรงสุดประหยัดสุดทนทานสุดกรี๊ดขายของอะไรจะสุดขนาดนั้น
อันดับสี่ราศีกุมหมดหนี้หมดสินกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนช่วงนี้ก็สาแก่ใจ
พอก่อน นี่หลีร้องเพลงหรอ สรุปว่าชาวกุมไม่ต้องกลุ้มใจเพราะจะได้โชคใหญ่จากที่อยู่อาศัย
คอนโด บ้าน รถ หรู อู้หู ใช้อีซูซุดีแม็กซ์ บลูพาวเวอร์ คุ้มค่าเวอร์
ขับทำงานไปปลดหนี้ไป ประหยัดน้ำมันสุด เกาะถนนจิกทุกโค้ง เต้า ของเขาดี
อันดับสามราศีกรกฎช่วงนี้นาทีทองก้มหน้าทำงานเงยหน้าอีกที
เลื่อนตำแหน่งออกตัวแรงแบบไม่ตั้งตัวเฮงรับทรัพย์กับเงินเดือนหลักใหม่
ถามว่าหลีอิดไหมบอกเลยอิดมากเฉียดเต้าขายต่อ
อันดับสองราศีพิจิกขาขึ้นของนักธุรกิจลงทุนแล้วดี
มีพลังดังอีซูซุบลูพาวเวอร์ได้ยอดขายทิ้งคู่แข่ง ไม่เห็นฝุ่น
แหมเห็นอย่างนี้อย่าลืมเปิดหุ้นไว้ให้หลีบ้างนะรับรองไม่ดอย
อันดับหนึ่งราศีพฤษภนึกบ้านได้บ้านนึกรถได้รถเฮงไปให้สุดก็ต้อง
อีซูซุดีแม็กซ์ บลูพาวเวอร์ สวย ทน คุ้ม ใช้คน ดวงพุ่งแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่
จะมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่สอยดาวจับฉลากจับไข่คีบตุ๊กตาตกปลาฉลาม
เอาเป็นว่าเฮงขีดสุดสุดสุดไปเลยเช็คกันให้แม่นแม่นไปเลย
กับห้าราศีเฮงขีดสุดค้นทรัพย์กลับบ้าน เดือนเมษายนเฮงค้นทรัพย์กับอีซูซุกันแล้ว